หารไอดี สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ให้เยอะ ใหม่
ก็ไปดูตอนเที่ยงคืนได้หรือว่าถ้าเกิดเที่ยงคืนกลับไปแล้ว

แล้วก็เชิญไลน์มาเลยค่ะ

เราอ่านทุกอันนะแต่บางอันตอบไม่ทัน
ถูกต้อง ที่ขึ้นบนจอนะคะวันนี้มาดูเรื่องแรกนะคะ เรื่องเล่าในหลวงตอน
ยายไส้ติ่งแตก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เรื่องเล่าในหลวงตอนยายไส้ติ่งแตกค่ะ ครับ อ่า

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมที่บ้านคุ้งตะโนดนี้นะคะ

ตอนนั้นเนี่ยนางชุบไม่ทราบว่าตัวเองเป็นไส้ติ่งก็ปวดท้องมาเป็นเดือน
แต่พอทราบว่าจะมีเสด็จมาก็ให้คนใส่รถแบกไป
เพื่อจะรับเสด็จเพราะว่าอยากจะเข้าเฝ้ามากนะฮะ
หลวงนั้นเสด็จไปที่ตีนเขาอีกลูกหนึ่งคนละฝาก
เพื่อทอดพระเนธเรื่องจะระเบิดทำทางเข้าออกหมู่บ้าน
แต่สมเด็จพระนางเจ้าทรงเยี่ยมราชดรบริเวณนั้น
และทอดพระเนธเห็นเรานั่งหน้าซีดนั่งพิงเพื่อนอยู่
องค์ก็ตัดถามว่าเป็นอะไรเจ็บมากี่วันแล้ว
เราก็บอกว่าเจ็บมาครึ่งเดือนเห็นจะได้
พระองค์จึงให้หมอที่มาด้วยตรวจดูหมอก็บอกว่าไส้ติ่งกำลังจะแตก
พอหมอบอกอย่างนั้นพระองค์ก็ติดต่อไปที่ในหลวง
และในเห็นในหลวงนั้นท่านคงวิ่งมาจากเชิงเขาที่ท่านแยกไป
ตรวจดูที่จะระเบิดเนี่ยนะฮะห่างกันหนึ่งกิโลเมตร

หอพระที่นั่งที่ท่านเสด็จมาด้วยฮอนะคะพร้อมกับตรัสว่า
เดี๋ยวเรากลับทางเรือเองให้เอาคนไข้ไปส่งก่อน
ก่อนที่ประตูฮอจะปิดเราเห็นในหลวงทรงโบกพระหัดให้
เราทราบซึ้งใจมากบอกกับตัวเองว่าจะตายไม่ได้

ยังพระราชทานเงินให้ครั้งละ สามพันถึงห้าพัน บาท
เองรู้สึกว่าพระองค์ท่านได้มอบชีวิตใหม่ให้นะคะ
ในภาพนี้คือนางชุบยอดแก้วตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะอายุแปดสิบมากเลย

โดยที่เอาประชาชนพระองค์ท่านให้ไปรักษาตัวโดย
ตัวเล็กน้อยชาวบ้านธรรมดา
ซึ่งก็ไส้ติ่งจะแตก
พี่รู้ไหมว่าทหารที่เขาคุยกัน

จะรู้ ชอบการเปิด คือเขาบอกว่า
หลายครั้งพระองค์ท่านจะเข้าไปเยี่ยมทหารที่กำลังออกรบเอง
ไปช่วยเองโดยที่แบบว่าไม่มีใครรู้นะฮะ
เกี่ยวกับพระที่วันนั้นมีโอกาสได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับพระจิรดาเนี่ย
สมเด็จจิรดาสมเด็จจิรดาเนี่ย
พระองค์ท่านเนี่ยจะเสด็จไปในในพื้นที่ที่ทหารออกรบ ต่อสู้
แล้วก็ไปเอาทหารที่บาดเจ็บกลับฮอด้วยพระองค์เองตลอดนะถึง
ถึงกระทั่ง พระองค์ไปเองตลอดแต่ไม่ได้เป็นข่าวไปในพระราชสำนักหรือประชาชนทั่วไปเนี่ย ตรงนั้นเขาเรียกพื้นที่สีแดงที่สู้รบกับ
ไม่เคยรู้มาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยสมเด็จจิรดาใช่ไหมคุณหนุ่มเขาเรียกว่าสมเด็จ ใช่สมเด็จจิรดา

พระองค์ถึงเอาไว้เป็นขวัญและกำลังใจ
แล้วพระองค์ก็จะทรงพระราชทานให้กับทหารที่อยู่ตะเวนชายแดน
นั้นเลย ทุกนั้นที่ไปออกรบทั้งหลาย
ให้คุณพระดำบอกว่าท่านจะติดพระองค์ไว้ตลอด
เหมือนแบบว่ามีเมื่อก่อนจะมีคอมมิวนิสต์ถูกต้องไหมครับที่ยุคคอมมิวนิสต์เนี่ย

พระองค์จะเอาฮอส่วนพระองค์ไปรับคนที่บาดเจ็บ

แล้วก็เป็นคนลำเลียงทหารที่บาดเจ็บจากคอมมิวนิสต์
พระองค์ท่านบอกว่านี่แหละคือทหารของพระองค์

อันนี้ตอนแรกผมคิดว่าคัตโตะ

เธออย่าไปพูดเยอะเร็วอ่านข่าวของตัวเอง
โอเคนะครับมาดูข่าวหน้าหนึ่ง

ชนเละ สี่สิบเอ็ด คันนะฮะ
สี่สิบเอ็ด จากราชปารภถึงทองหล่อไปเอก

ตะบึงชนดะ สี่สิบเอ็ด คันระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร

โชคดีนะครับไม่มีใครบาดเจ็บล้มตายในครั้งนี้

เหตุการณ์ระทึกครั้งนี้นะเปิดเผยขึ้นนะครับ
เวลาบ่ายโมงนะครับในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ทางสสอบสวนสนทองหล่อนะฮะ

วิ่งตะลุยชนรถประชาชนมากกว่า สี่สิบ คันนะฮะ

จับคนที่ก่อเหตุไว้ได้ที่บริเวณถนนสุขุมวิท
ใกล้กับซอยสุขุมวิทหกสิบสามแขวงคลองตันเหนือ
นะครับ ก็เลยมีการรายงานผู้บังคับบัญชานะครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้ที่เกิดเหตุตลอดถนนสุขุมวิทย์
พบรถยนต์และจักรยานยนต์หลายสิบคันจอดนิ่ง
เพราะได้รับความเสียหายจากการถูกเฉียวชน
โดยทั้งหมดนะครับมี สามสิบเอ็ด คัน เป็นรถยนต์ ยี่สิบเก้า คัน

เอ็ด คัน โอ้โห นี่ สองท้องที่เลยนะ จากราช ปรารภ ไป
ในบริเวณปากถนนซอยสุขุมวิทหกสิบสาม

เก้าหกเก้าห้าเจ็ดห้า เก้าห้าเจ็ดห้า เอาไว้แทงหวยดีไหม ไม่น่าจะเป็นเลขดี
จะเป็นเลขที่ดีได้ยังไงทำพังขนาดนั้น
คันก่อเหตุเนี่ยนะฮะจอดอยู่ในสภาพที่มีรอยเฉียวชนรอบคัน
ส่วนคนขับที่ก่อเหตุวิ่งหนีลงจากรถนะครับแต่ว่าถูกตำรวจรวมถึงพลเมืองดีเนี่ยนะครับ
วิ่งตามแล้วก็ล้อมจับได้ที่บริเวณหน้าบ้านไร่กาแฟ

ลักษณะนะฮะมึนเมาสารเสพติด
ทราบชื่อต่อมาคือนายคชาพา
อีบ้าฉันยังไม่ได้เมายาสารเสพติด
ทราบชื่อต่อมาชื่อนายเอกพฤษยศสิรินะฮะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกดเป็นพนักงานขับรถส่งวัสดุก่อสร้าง

เจ้าตำรวจก็เลยคุมตัวไปสอบสวนที่สนทองหล่อ

ปรากฏภายในตัวเนี่ยพบว่ามียาไอซ์หนัก หนึ่งจุดเก้าสาม
กรัม นะฮะแจ้งข้อก็เลยมีการแจ้งข้อหานะครับขับรถโดยประมาทนะครับ

อ่าเขาว่าอย่างนั้น สามวันก่อนนี้ไม่ส่างเหรอ?

แล้วก็เสียใจนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยกำลังขับรถนะฮะ
เวลาไหนที่ยาชนะสติคุณ
วันที่แล้วเนี่ยเพิ่งเสพยาไอมานะครับแต่ทุกครั้งที่ขับรถบรรทุกก็จะเสพมาตลอดเลยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน มันเสพทุกครั้งและขับทุกครั้งคือชีวิตผมต้องฝากไว้กับคุณใช่ไหม อืม
ว่าวันไหนคุณแบบต้องอยู่ใกล้ๆคุณมันน่ากลัวเหลือเกินนะ วันไหนที่ยาชนะสติคุณ เราก็จะโดน วันหลัง ไปแถวราช
แล้วอย่างนี้ใครจะเป็นคนชดใช้ค่าเสียหายสี่สิบเอ็ดคันเนี่ย
ประกันเหรอ ประกันยอมไหมก็น่าจะเป็นประกันหรือไม่ก็ต้องเป็นบริษัท
ต้องยอม ต้องเป็นอาจจะเป็นบริษัทพี่เหมียว

เพราะว่าแฟนสาวเนี่ยไปมีสามีใหม่

เกิดเหตุก็ไม่รู้ตัวเองทำอะไรลงไป

ข่าวคุณเอ็กจักริต หลายคน

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คุณคิดดู

วันนี้คุณไปดู พันทิพย์เว้ย จะถามไหมว่าเป็นใครเว้ย เออ เขานะใคร อ่าโอเค จะได้รู้ โอเค เขาบอกเขาบอก มีเว้ย
พี่เหมียวสู้พี่สู้กับใครอ๋อไม่
พันทิพย์เว้ยเออโอเคเขาน่ะคือพันทิพย์นะ
เออ เขาจับพิรุษตั้งแต่แบบว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เขาพูดมาเลยบอกว่า เออ โอเค
ตอนกัญชัยไปทำหน้าใหม่มาหรือเปล่า

ไม่มี ไม่ได้ทำ ทำผมใหม่ ยากำลังเดิน
อย่า ตัดผมใหม่กูงง

ที่ตอนนั้นที่เอ็กซโดนยิงตายเป็นนักกีฬายิงปืน
ก่อนหน้านั้นเขาต้องมีการมีคนมาจัดให้ดีกับเมีย

ดีปกติกลับมาคุยเหมือนปกติ
แต่ปรากฏว่าโดนยิงตายปุ๊บห้านาทีเมียถึงที่เกิดเหตุเลย
เขาก็จับจับสังเกตกันแล้ว
ในที่สุดเรื่องมันมาแดงขึ้นจริง

มือปืนก็เลยซัดทอดไปใช่ไหมคุณหนุ่ม
ซักทอดไปว่าเนี่ยมีคนจ้างวาน

แล้วแม่ แม่ออกมารับแทน
จนในวันนี้ก็คือเป็นภรรยาแล้ว

ผู้ต้องหาคดีจ้างวานฆ่าเอ็กจักริด
สามีอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติเนี่ย
ที่สารขั้นต้นเนี่ยเขาให้ประหารชีวิตไปแล้ว
โดยมีข้อแม้ว่าโอเคประกันตัวได้
แต่ห้ามออกนอกประเทศ

แต่อันนี้ผมเห็นว่ารู้สึกจะมีข่าวออกมาใช่ไหมครับ

เขาไม่เห็นด้วยเพราะเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคดีที่ประหารชีวิตเนี่ยไม่น่าจะ ไม่ควรจะไม่ควร
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น

แต่อันนี้เราไม่ก้าวล่วงศาลนะครับเพราะสารท่านตัดสินมาแบบ
ก็คือทนายที่เขาตั้งก็คือพ่อแม่ของคุณเอ็กซนั่นแหละ

เขาเดินทางไปที่ศาลจังหวัดมินบุรีครับขอ
ค้านคำสั่งสารอุทธรณ์ให้ประกันแพทย์หญิงนิธิวดีกร
เปิดเผยว่ามาขอคัดคำสั่งตามสิทธิ
เพื่อให้เห็นกับตาว่ามีคำสั่งดังกล่าวออกมาจริง

นายก็เสี่ยงนะพูดใจอย่างนี้นะ ใช่ไหม

เพราะว่าประสบการณ์การทำงานของทนายมา
เนี่ยเขาบอกเขาเป็นทนายมากว่าสามสิบปี
ไม่เคยเห็นคดีไหนที่สารชั้นต้นตัดสินประหารชีวิตแล้ว
สารอุทธรณ์ให้ประกันตัวจำเลยได้
ถือว่าเป็นกรณีศึกษาว่าเป็นสารอุทธรณ์ให้ประกันตัวจำเลย
ที่มีโทษสูงถึงประหารชีวิต
อันนี้ต้องบอกเป็นจากข่าวนะฮะจากข่าวนะครับ

รับว่าที่ไม่ได้ขอยื่นคัดค้านการประกันตัว
เพราะไม่คิดว่าจำเลยจะได้ประกันตัว

หมอไม่น่าจะได้คิดประกันตัวน่าจะต้องเข้าคุกแล้วล่ะ เลยไม่ได้ค้าน
ส่วนประเด็นสิทธิ์ในการดูแลบุตรทั้งสองของคุณเอ็กซ์น่ะ

หลังจากนี้โจทย์อาจจะยื่นในชั้นอุทธรณ์
พิจารณายกฟ้องของจำเลยที่สองคือนางสุราง

ส่วนการต่อสู้คดีชั้นอุทธรณ์ต่อว่า

อธิบายข้อกฎหมายการปล่อยชั่วคราวอย่างนี้
ว่ากรณีที่สารอุทธรณ์อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว

แล้วก็นายสันติทองเสมหรือทนายอีทว่า
การที่ศาลมีคำสั่งไม่อนุญาต

จะต้องปรากฏเหตุอันควรเชื่อเหตุใดเหตุหนึ่ง
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา

พวกนี้เป็นตัวเลขที่เราไม่มีทางรู้นอกจากท่อง
คือหนึ่ง ผู้ต้องหา หรือจำเลยจะหลบหนีท่องอย่างเดียวกฎหมาย
สองผู้ต้องหาหรือจำเลยไปยุ่งเหยิงกับพยาหลักฐาน
คือถ้าไปยุ่งกับพยานหลักฐานเยอะเขาจะไม่ให้ประกันตัว
ผู้ต้องหาหรือจำเลยไปก่อเหตุอันตรายกับประการอื่น
แล้วก็ผู้ร้องขอประกันหรือหลักประกันไม่น่าเชื่อถือ
การปล่อยชั่วคราวถือเป็นอุปสรรคก่อให้เกิดความเสียหายต่อ
แต่ในกรณีนี้เมื่อหลักประกันที่ผู้ร้องขอประกันเนี่ยหนึ่งมันเป็นจำนวนที่เยอะน่าเชื่อถือ
สารอุทธรณ์เนี่ยอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวนะฮะจำเลยที่สามและที่สี่
อันเป็นการพิจารณาตามบทบัญญัติของกฎหมายโดย
กำหนดมาตรการป้องกันการหลบหนีด้วย
คือการห้ามจำเลยที่สามและจำเลยที่สี่เนี่ย
เดินทางออกนอกประเทศนะฮะสอดคล้องกับหลักการอันเป็นสากล
ในคดีอาญาต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่า
บุคคลทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์

จนมีสารเนี่ยจนสารจะมีคำพิพากษาให้ถึงที่สุดว่า
คุณนี่แหละเป็นคนกระทำการ เขาต้องสู้กันไปสามศาลถูกไหม
พออุทธรณ์เสร็จปุ๊บอุทธรณ์แพ้อีกเขาก็ต้องไป เพราะฉะนั้นวันนี้เขายังถือว่าหมอนิ่ม
เป็นผู้บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นโอเคควรจะให้ ไม่แต่ ในแง่กฎแต่ศาลชั้นต้นเขาตัดสินมาแล้วถูกไหมฮะว่า ว่าผิดประหารชีวิตก็ต้องไปอุทธรณ์ ในแง่กฎหมาย ใช่ใช่

ตัดสินหรืออาจจะยืนยืนตามสารชั้นต้นยังไม่ทราบ นี่จริงๆ

พี่เขาบอกว่าก่อนคุณเอ็กซ์จะตายอะ
ยังโทรศัพท์ไปหาคนนู้นคนนี้อยู่เลย

เขาเอาพระมาให้มดดำนะ

แล้วก่อนตายเขายังโทรศัพท์หาคนนู้นคนนี้อยู่เลยนะ

เขาโทรศัพท์จนวินาทีสุดท้ายจนจนโดนยิงอะ

เออเมื่อก่อนคือเขาเป็นคนที่มีพระเครื่องเยอะพี่ ใช่ พี่เหมียวพี่เหมียว
ที่ห่างจากกรุงเม็กซิโกนิดเดียวเองประมาณ สามสิบ กิโลเมตรเองนะฮะ
มีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบเก้า คนและบาดเจ็บอีกเจ็ดสิบคนคุณค่ะ
คือว่าแล้วระเบิดเนี่ยเขาแบบหลากสีสันเพราะเขาเป็นพลุแบบว่าเหมือนเมืองมีงานเลยปั้ง
แล้วก็เป็นเวลานานมากต้องใช้ทหารเข้าไปส่งเนี่ยต้องใช้ทหารเข้าไปลำเลียงคนเจ็บออกมา
เพราะเป็นบริเวณกว้างใช้ทั้งเฮลิคอปเตอร์ใช้ทั้งพื้นดินนะฮะทั้งรถพยาบาลวิ่งให้ว่อนไปหมด
เป็นเวลากว่าจะสงบเนี่ยเป็นชั่วโมงอะเนี่ยเป็นที่ผลิตพลุแล้วก็พลุมันก็มีสีสวยไง
แต่เป็นความโหดมากนี่คุณดิลาบเลยอะ
ก็อันนี้นะเคยระเบิดมาแล้วเมื่อเดือนกันยาที่เดิมที่เดียวกัน

เพราะว่าเป็นวันที่ฉลองเอกราชก็จุดกัน ยี่สิบเก้า คนตายหลายคนนะ

มันคือระเบิดเลยส่วนของเราผู้แฟร์ที่สนาม
กลุ่มอุลตราเขาจับเขายังไม่มามอบตัว

เอาเข้าไปได้ยังไงมากกว่าล่ะ
วจแล้วอันตรายแล้ว
คนแพ้ควันแพ้อะไรเนี่ยถึงตายได้นะฮะ

ก็ได้ร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสนหัวหมากเนี่ย

เป็นผู้แฟร์ไปเจอผู้แฟร์นะคะ

กว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ อัน ไม่ โอ้โห

ฉันนึกว่าไปจุดขนาดนี้ก็ระเบิดกันเลยดีกว่ามั้ง ก็ไว้จุดเวลา

มันจะพุ่งขึ้นสูงไปบนฟ้ามาก

มันจุดกันเยอะหลายคน พันเก้าร้อยนี่ก็คือตายได้
หมายถึงว่าอันนี้คือเยอะเกินไปแล้วคือ

เพราะเป็นร้านขายส่งให้กับกลุ่มอุณต้าไทยแลนด์
อยู่ที่ร้านมีถึงพันเก้านะฮะแล้วเขาบอกว่าได้ค้นค้นค้นค้นค้นเนี่ยจะเจอ
แล้วก็จะตั้งข้อหาด้วยว่าสั่งเข้ามามันเป็นยุทธภัณฑ์มีไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย
ซึ่งต้องได้รับการอนุญาตจากประหลัดกระทรวงกลาโหม
ทำอย่างนี้มีโทษจำคุกห้าปีเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ปรับ ห้าหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ

ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยยังไม่ได้มาพบนะคะ
แล้วมีบางคนที่เข้ามาพบก่อนหน้านี้ที่เขาจะประกาศให้เข้ามา
ก็ให้การเป็นประโยชน์มากคงจะรอดไปนะฮะ
ช่วงหน้า แกนนำอะเดี๋ยวนะโอเคโอเค
มีข่าวคืบหน้าจะรายงานต่อไปตอนนี้มีเท่านี้
ช่วงหน้า ช่วงหน้าโอปป้าโอปป้า โอปป้าอารวาสบนเครื่องบิน ทำไมหล่อนไม่ใส่ที่คาดหัวแล้วเดี๋ยวนี้ อ๋อจ้ะเหรอ
สายการบินเกาหลีถึงขั้นปิดไปหลายวันนะตอนนี้
แล้วก็ได้มีการทวิตออกมาด้วยว่ามีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นบนสายบินเกาหลี
เอาละกลับมากับข่าวใส่ไข่คุณหนุ่มคุณมีเรื่องหนุ่มเกาหลี
เดี๋ยวนี้คุณเดี๋ยวนี้คุณเป็นตุ๊ดเกาหลีคุณพยายามจะเป็นเกาหลีมาก
ไม่ได้พยายามแต่ผมมันยาวไงแล้วมันไม่ได้ตัดไง ไม่ได้ไปตัดนานมาก
แล้วอย่างหนึ่งช่างทำผมที่คุณเอามาเนี่ยที่ชื่อกล้องเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยทำผมให้ผมไง
อ๋อไม่รู้เหรอ กล้องไหนกล้องบ๊อบเหวี่ยงเสียงตีนไง เออผมก็เลยต้องแบบ

ถ้าสมมุติก็ลองจับฉลากเอาวันไหนกล้องทำผมสวยถ้าสมมุติกล้องทำผมสวยก็ว่ากันไป

โอเคแห่แชร์คลิปหนุ่มเกาหลีเมาคลั่งบนเครื่องบินนะครับ

นี่ถูกต้องนะครับแล้วก็ต้องเข้าไปช่วยกันควบคุมผู้ชายคนนี้เอาไว้นะครับ
แต่ก็ยังแสดงทีท่านะครับหยาบคายด้วยการถมน้ำลายใส่หน้าชายคนหนึ่ง
ไป มัดตัวของเขาเอาไว้

สายการบินเนี่ยนะครับบินมาจากกรุงฮานอยนะฮะ

อายุมาสามสิบสี่ปีนะฮะไปต่อยหน้า

พนักงานต้อนรับนะฮะแล้วก็มีรายงานนะครับ
อเมริกันนะครับรวมกับภรรยาอยู่บนเครื่องลำนี้ด้วย
ก็เข้าไปช่วยเหลือนะฮะไปคุมตัวชายคลั่ง

บอกว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินไม่ได้รับการฝึกที่ดี
และมีลูกเรือหนึ่งคนแล้วก็ผู้โดยสารสองคนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ลูกเรือผู้หญิงทั้งหมดไม่รู้เรื่องอะไรเลย
และไม่ได้รับการฝึกฝนนะฮะว่าจะควบคุมคนขาดสติได้อย่างไร
เขาเริ่มสงบลงตอนที่ผมและผู้โดยสารชายอีกคนนึงเข้าไปช่วย
ให้ได้โดยที่ผู้โดยสารไม่ต้องเข้าไปยุ่ง
ไม่ขึ้นไปที่นี่ไม่ขึ้นไปทั้งหมด

ถ้าเกิดไม่จริงก็อย่ามาฟ้องผมนะตามข่าวว่าว่าอย่างนั้น

เพราะว่าต้องปรับเลยต้องปรับ
ปรับสิพี่ ที่สำคัญนะฮะ
ก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งกรี๊ดกรี๊ด
ราะหล่อมาก หล่อมาก หล่อมาก No ไม่ ไม่เห็นเขาเบอร์หน้า คือผู้ชายคนนี้เขาบอกหล่อ มาก หล่อ มาก ผู้ชาย หล่อเหรอแองจี้ อายุ ยี่สิบเจ็ดเองด้วย
ที่สำคัญเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยนะครับ
พอลงเครื่องไปตำรวจจับไปแล้วก็ปล่อยตัวเลย

เป็นลูกของนักธุรกิจคนหนึ่งซึ่งมีธุรกิจอยู่ที่ย่านกังนำ

ก็เนี่ยแหละฮะก็เรียกว่าอยากเห็นหน้าจังเลย

รับไม่ได้ มดดำจะอ้าปากรับด้วย

มาดูเรื่องที่จะไปเที่ยวกันตอนปีใหม่นี้ท่านผู้ชมค่ะ
บขสจะเพิ่มรถให้พวกคุณถึง หนึ่งพันห้าร้อย เที่ยว
เย่จะมีเพิ่มลด เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คันหรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ
แล้วก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เที่ยวต่อวันจากเดิมเนี่ย
มี เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ก็เพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย
ก็เป็นเกือบเก้าพันกว่าเลยนะฮะ
เกือบเก้าพันเที่ยวเลยนะฮะ
คุณนพรัชการุญวานิสรองกรรมการผู้จัดการใหญ่
ฝ่ายบริหารการรถขนส่งจำกัดหรือบขศบอกว่า
จะมีสามด้านที่จะเสริมความสะดวกให้ผู้โดยสารนะคะ

ขึ้นได้ที่จตุจักรหมอชิดเอกมัยสายใต้ใหม่
แล้วก็อำนวยความสะดวกด้วยการเพิ่มที่นั่งให้บนรถด้วย
แล้วก็จะต้องทำให้ห้องน้ำนั้นสะอาดเสมอ

แล้วก็เช็คความพร้อมว่าจะเสริมทุกเส้นทาง

นี่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ธันวานี่จะเสริมหนักมาก

เราก็วางแผนได้เลยเขาจะเสริมให้นะฮะ
คาดว่าช่วงปีใหม่นี้จะมีคนเดินทางไม่ต่ำกว่าแสนห้าหรือว่าถึงแสนแปดต่อวัน

ก็ตอนนี้ทางบขศบอกว่าถ้าเพิ่มขนาดนี้แล้วเนี่ย

ให้มันเตะก็ยอมอย่างเงี้ย รวย

หล่อจริงนะ คือมันหล่อจริงนะ แล้วรวยด้วย

ไหน อันนี้สาม นี่นะฮะก็คือด้านความ

ตรวจดูแลความปลอดภัยในสถานีขนส่งทั้ง

ตรวจสอบแล้วก็ติดตามพฤติกรรมของพนักงานขับรถ
ไม่ให้เกิดความเร็วเกินกำหนดที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับ

ทั้งนี้จากยอดจองตัวนะฮะ

มารถโทรได้ที่ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดตั้งแต่เดือนตุลาค่ะ ที่เพิ่มนี้ก็เต็มแล้ว

อันนี้คุณต้องแบบว่าเหมือนไปเสี่ยงโชคคือมันจะมีรถเพิ่ม

ไม่ต้องไปหวังเครื่องบินเนาะเครื่องบินเต็มทุกไฟล์ทเนาะ
เครื่องบินไปกลับเชียงใหม่เกือบหมื่น พี่เพิ่งรู้ว่า

ทีแรกก็จะอยู่ด้วยกัน

อ่านแตนทำรังที่ พี่เขาบอกว่าถ้าสมมุติ

รวยเลยล่ะคือคุณอย่าไปไล่มันแต่ต้องระวังนะ เราสังเกตไหมเรา
คนเคยไปบ้านของใครคนหนึ่งจำได้บอยปกรณ์

ขอโทษนะฮะตอนนั้นยังไม่ได้แบบ ยังไม่รอ คือเพิ่งเข้ามาใหม่
อะทำไมไปอะกำลังดัง
ไปตีท้ายครัวหนูก็เลยบอกบอยแก

นางเชื่อ เออ ตอนนั้นยังไม่มีโมย

เล่นไปแบบเรื่องสองเรื่องมั้ง ไม่ใช่เรื่องสองเรื่องเรื่องแรก

ไม่ใช่อะไรนะ สุภาพบุรุษจุธาเทพ

อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าก็บอกอย่า

มีอยู่ช่วงหนึ่งหนูเพิ่งมาทำรังที่บ้านอย่างนี้

นะจริงเขาบอกอย่าไล่
แต่สมมุติไล่ปุ๊บถึงเวลาปุ๊บดวงคุณจะหมดเนี่ย

แต่ถ้าสมมุติมีต่อมีแตน

คืออย่างนี้ละกันชาวบ้านบอกสุดแปลกเลยเนี่ย
แตนเนี่ยมาทำรังปิดดวงตาพระพุทธรูปทั้งสองข้าง

องเนี่ยฮะคือพระลูกรัก

นายกอบตบอกเฮ้ยมันจะเป็นอันตรายแก่ญาติแก่โยมที่มาจะทำบุญ

นี้หลังจากที่มีการแชร์คลิปนี้ไปมากสุด
แล้วก็มีคนค่อนข้างจะเป็นห่วงชาวอ่างทองค่อนข้างจะเป็นห่วง

นายรุ่งโรธพลอยคำอายุห้าสิบหกปีเป็นนายกอบต.
กล่าวว่าเมื่อสี่เดือนที่ผ่านมาได้สังเกตว่า
มีตัวแตนเริ่มทำรังซึ่งยังมีขนาดเล็กอยู่

จึงทำการไล่แล้วก็ทำลายรังแตน
แต่ปรากฏว่าพระลูกวัดเนี่ยที่ไปทำลายรัง

มันไล่ต่อยจนได้รับบาดเจ็บไปตามกัน

มันก็กลับมาทำรังตรงจุดเดิมที่เดิม

ก็อาจจะต้องจุดไฟลมควันทุกสิ่งทุกอย่างพี่

พระเพอะกระเจิงเข้าโรงพยาบาลสุดฤทธิ์

ในที่สุดเวลาผ่านไปไม่นาน
อีแลนอี อีแตน
แลนไม่ได้เลย

ก็เริ่มจากจริงว่าทำไมมันจะต้องเริ่ม
จากบริเวณดวงตาขององค์พระพุทธรูป

แต่ขณะนี้ทุกคนบอกช่วยไปไล่หน่อย

มันจะชอบไปทำรังตามกิ่งตาม
ต้นไม้เพราะรู้สึกว่านี่มันแปลกจริง

ไล่กี่ครั้งกี่ครั้งก็กลับมาตรงจุดเดิม

จนตอนนี้ตัวแตนทำรังใหญ่

ก็เลยเป็นเรื่องแปลกของจังหวัดอ่างทองที่เกิดขึ้นมาฮะ อืมอ้าวโอเค มีคนบอกว่า

จริงอ่านจริงสิคะคุณ พักพักพักช่วงหน้าชมพู่ ที่บ้านมีผึ้งหลวงมาทำค่ะ ดีค่ะผึ้งดีค่ะ ดี ดีพึ่งดีพึ่งหลวงยิ่งดีนะ ยิ่งดี จริงเหรอผึ้งหลวงดีใช่ไหม

มันกัดเหรอเธอ ต่อย ต่อยกัดนะหมา
ช่วงหน้าทำไมชมพู่ถึงถอนตัวจากระเริง ไฟ ใช่ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด กันนะ น้อง ชมพู่พูด เองค่ะ คุณหนุ่มอันนี้ของนาง แท้งเหรอ เขาบอกนางแท้ง เขานะก็นางไปให้สัมภาษณ์หนังสือแฮมเบอร์เกอร์เขาน่ะใคร
สนับสนุนโดย All New Innova Crysta.
ปลาหมึกแท้เต่าทองอร่อยทั้งชนิดเส้นบดเต็มตัว
ปลาหมึกเต่าทอง อร่อยเต็ม
ทำไมวันนี้เธอไม่กินล่ะ อ๋อไดเอท มันเอ็ดมันแอบเราไว้ ไดเอท แต่กินปลาเต่าทองก็ไม่อ้วนนะคะ
เหรอฮะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็น
มีกินมื้อหนักค่ะ โอเคนะครับมาถึงเรื่องนี้กันดีกว่านะครับ
เป็นเรื่องที่เรียกว่าต้องขอแสดงความเสียใจ
กับคุณอรพันธ์วัชรพลนะครับซึ่งเป็นบอสของเราเนี่ยนะฮะ
ที่ได้มีการสูญเสียคุณพ่อนิพนธ์พานทองไป
คุณพ่อสูญเสียตอนอายุ แปดสิบแปด ปี
เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
โดยทางครอบครัวได้มีการจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรม
ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบแปด นะครับจนไปกระทั่งถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับ
ที่วัดชมประธานรังสฤษดิ์สาราพิสิทธิกุล
ตั้งแต่เวลาทุ่มหนึ่งของทุกวัน
และมีกำหนดนะครับชาปนกิจนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้า
ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ
ทั้งนี้นะครับก็ได้มีเหล่าคนบันเทิงนะครับไปร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก
นะครับไม่ว่าจะเป็นเฮียฮ้อนะครับเป็นอากูนะฮะคุณบอยถกลเกียรตินะครับ
รวมถึงท่านผู้ใหญ่ในวงการอีกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็ยังจะมีน้องแพนเค้กนะครับซึ่งควงไปกับสารวัตรหมีด้วยนะครับ
มีคุณเคนนะฮะคุณหน่อยมีน้องเจมส์จีรายุนะฮะ
มีคุณเอสุปชัยนะครับคุณชมพู่อารยา
คุณใหม่ดาวิกาก็ควงคู่ไปกับผู้จัดการรู้ใจคือคุณกล้าวน้ำพลาว
นะครับนี่นะฮะก็นี่นะฮะในงานบรรยากาศนะครับ
แต่หลายคนก็สงสัยนะครับว่า
เอ๊ะทำไม คุณเอกับคุณกล้าวไปในในในงานเดียวกัน
อะไรอย่างเงี้ย งานอย่างนี้ไปงานเดียวกันได้สิ

ก็มีกว้างอยู่ไม่ต้องเจอกันก็ได้

อ๋อคนละ วัน อ๋อ โอเค พาไปคนละ วัน
แต่ที่นั่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่นิดอรพันธ์ด้วยนะครับ

ชมพู่ทำไมแบบอยู่ดีเขาให้ละครมาเล่นแล้วทำไมอยู่ดีถอนตัว

ครั้งแรกที่นางสัมภาษณ์ในหนังสือฮะ

วันหนึ่งก็สิบฉากประมาณนะ

คือเขาไปรับละครเรื่องระเริงไฟ

ไม่มีใครรู้แต่โอเคผู้จัดอาจจะรู้ว่าน้องเนี่ยท้องอยู่ชมพู่

จากที่อ่านนี่แหละ นี่ไง ก็ต้องจริงเหรอ หมายถึง
เขาต้องบอกหน่อยว่าเป็นอะไรมันอยู่ดีหายไปได้ไงใช่ไหม

หากยังจำกันได้เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมามีข่าว
ว่านางเอกชื่อดังคนหนึ่งกำลังตั้งท้องซึ่งก็
มีชื่อของชมพู่อารยาเอฮาเก็ต
นักแสดงสาวตัวแม่ติดโผล่ด้วยเช่นกัน
แล้วก็ในที่สุดชมพู่ก็ถอนตัวจากละครดราม่าเรื่อง
ระเริงไฟของคุณหน่อยบุษกร
ทำให้หลายคนเชื่อว่านางเอกสาวที่กำลังตั้งท้องก็คือชมพู่
แต่ในที่สุดนางก็ออกมาปฏิเสธ
เหตุผลส่วนตัวที่อยากมีเวลาให้กับครอบครัว
อีกทั้งยังมีภาพระหว่างนางเล่น
คือเราไม่คิดว่านางจะท้องได้เพราะ นางเล่น ฟิตเนสเป็นบ้า นึกออกป่ะ เขาออก กำลังอ๋อ
แล้วหน้าท้องนางยังแบนเรียบอยู่เลยอะ
เพราะชุดออกกำลังกายของนางอะนางจะใส่นางจะโชว์ก็ไม่มีใครคิดว่านางจะท้อง จริง ๆ ไม่มีใครคิดเลยว่าแต่ ไม่นึกว่าเป็นโชว์
ไม่มีใครคิดถึงเธอ นางให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร
เบอร์เกอร์ครับฉบับ ที่หกสิบสามโดยบอก ตอนหนึ่งเปิดเผยว่าเหตุผลจ
ของการถอนตัวจากละครระเริงไฟว่า เวลาเจอคำถาม คือ
เราก็จะตอบสื่อไปว่าอยากโฟกัสกับเรื่องงาน
อยากมีเวลาให้ครอบครัวอยากดูแลสุขภาพ
แต่ความจริงคือตอนนั้นเราท้อง

ที่จะมีจะมีน้องอะเขาบอกว่ายิ่งกว่าอกหักซะอีก อกหักครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเทียบ
เทียบไม่ได้เลยที่ผ่านมาเราไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพร้อมสำหรับคำว่าแม่เลย
แต่ในวันที่หยิบชุดทดสอบตั้งครรภ์ขึ้นมาดู แล้วเห็นว่า แม่งมีสองขีดเขาบอกแค่นั้นนะ เออนะฮะ เออเป็น Positive
ตอนนั้นน่ะมันมาหมดเลยความรู้สึกดีมันมาหมดเลยมันรู้สึกว่าไม่กลัว
ฉันคิดว่าฉันคงทำไม่ได้แต่มันรู้สึกว่าฉันมีความสุขที่สุด
อยู่ดีเขาก็เลยสนใจว่าเฮ้ยขอรับงานน้อยลง
ไม่แล้วเขาเดินไปบอกคุณน็อตคุณน็อตร้องไห้ ตอนที่บอกว่า จริง

ล็ก เอวนางก็เล็กๆ แต่เขาก็พูดแบบมีเลสไนกับหนูนะเขาบอกว่าแล้วเองที่เธอว่าเป็นพี่ปะล่ะ

ก็ไม่พูดแต่นางก็ไม่ปฏิเสธเหรอ
แต่พี่ชมก็ถ่ายละครละครหนักอะไรอย่างนี้คงไม่ใช่มั้ง
เขาก็แบบช่วงนั้นก็แต่เขาก็เพิ่งแบบว่าธรรมธรโมมากขึ้นนะช่วงนั้น

นางคงยังอ่อนยังไม่ถึงเดือนอะไรอย่างนี้เหรอเธอ?

ถ้าท้องหลายเดือนไม่ต้องพักฟื้นนานเลย

เห็นหมอลักษณ์ทักแรงเหมือนกันนะใช่ไหมฮะ

ถ้าสมมุติจะแบบว่าจะแต่ง

ให้ไปอยู่ส่วนกลาง คืนนี้สี่ทุ่มตรงกับ ดาว ดูคืนนี้ วันนี้ลาแล้วค่ะ